อ่านข่าวแบบนี้เนี่ยจนรู้แล้วว่าความทุกข์ของผู้หญิง
ใช่ หลักร้อยบาทนะคะเออ
มาอีกแล้วอ่านไปไม่รู้เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นนะคะ
เหตุการณ์แบบนี้โจรย่องฉกชุดชั้นในผู้หญิงเกิดขึ้นที่อุดร
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เชิญชมค่ะ

ภาพวงจรปิดนะคะคุณผู้ชมเผยเห็นพฤติกรรมของคนร้ายค่ะ
ย่องขึ้นไปบนหอพักนักศึกษาหญิงที่อุดรธานีนะคะ
ตั้งอยู่ภายในซอยจิตคามเขตเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา

ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่แถวนั้นจะได้ระแวดระวังตัวกันเป็นพิเศษเห็นไหม
ทำไมมันเข้าไปง่ายดายขนาดนั้นน่ะ นะผู้ชายเสื้อสีแดงนั่นแหละค่ะกางเกงขาสั้นสีดำเดินไปตามราวตากผ้าที่ตากไว้ อืม
บริเวณหน้าห้องแล้วก็ขโมยชุดชั้น
ปลดออกมาแล้วก่อนจะปลดคุณเห็นไหมนั่นน่ะที่ ที่ก้งตัวก้งโค้งตัวลงไปคือดมก่อนนะ

เดินวนไปหลายห้องเชียร์แล้วก็ปลดหลายห้องเชียร์เสื้อสั้นเสื้อชั้นในกางเกงใน
ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วก็กลับออกมากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้หมดเลยนะคะ
เห็นบอกว่าชุดชั้นในใส่มาเต็มถุงพลาสติกเลย

ทีนี้เราไปถามน้องผู้เสียหายชื่อว่านางสาวสุธิลักษณ์อินทรศรี

น้องเล่าบอกว่าน้องเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

ตอนกลางคืนซักแล้วก็ตากชุดชั้นในไว้ที่หน้าห้องพัก
รุ่งเช้าเจ้าของห้องพักมาถามว่าชุดชั้นในที่ตากไว้ของใครหายบ้าง
ยกมือขึ้นเธอก็เลยนั่นแหละตอนนั้นแหละเพิ่งจะออกมาดู
เพิ่งจะรู้ว่ากกนย่อมาจากกางเกงในหายไปสองตัว
พอขอดูกล้องวงจรปิดก็จริงฮะ
พบว่าคนร้ายเนี่ยหยิบชุดชั้นในเธอไปแล้วก็สูดดมด้วยนะก่อนเอาไปอะ

ยังไง กลัวกลัวแบบระแวงเลยขนลุกแบบเขาแบบเอาของที่เราใช้แบบส่วนตัวเขาเอาไปแบบ ไปดมไปแบบโอ้

แต่ถอนหายใจก็คงกลัวนะเป็นนักศึกษาหญิงอะค่ะ
ทีนี้เจ้าของหอพักเล่าบอกว่าในกล้องวงจรปิด
พบว่าผู้ชายคนนี้ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์

แล้วก็ทะเบียนรถเข้ามาในหอพักก่อนที่จะเดินเลือกหยิบชุดชั้นใน
เลือกช็อปชุดชั้นในที่ตากไว้ทีละห้องทีละห้องรวมสี่ห้อง
ทั้งหมดเจ็ดชุดด้วยกันค่ะ
เจ้าของเล่าต่อบอกว่าปกติประตูขึ้นชั้นสองเนี่ย
ต้องมีการใส่รหัสนี่ไงก็เลยถามเห็นไหม

เจ้าของบอกว่าปกติประตูตรงนี้จะต้องมีการใส่รหัส
แต่คงเพราะประตูปิดไม่สนิทคนร้ายก็เลยเข้าไปได้
เพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ในหอพักต้องช่วยกันตรวจสอบนะคะ
เวลาท่านเข้าออกต้องปิดประตูให้สนิท
พอสอบถามว่าใครรู้จักผู้ชายคนนี้บ้าง

ตอนนี้ก็เลยแจ้งผู้ที่อยู่ในหอพักให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ด้านตำรวจสพเมืองอุดรธานีรับปากเลยนะคะ
ว่าจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะว่าหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจน

ภูมิกับเล่าข้อมูลมาน่าสนใจมาก ยังไงฮะ
ผู้กำกับบอกว่าคนร้ายรายเดิมนะมันตระเวนไปตามหอพัก
แล้วก็บ้านเรือนของประชาชนไปหยิบชุดชั้นใน
แล้วจะบอกว่าเขาไปสอบถามโจร
เพื่อสำเร็จความไคร้แล้วจะไม่ใช้ชุดชั้นในซ้ำนะ
ของกลางเนี่ยประมาณสามพันตัว
ลักษณะคืออาจจะมีความผิดปกติ

ฝากบอกอย่างหนึ่งบางทีการเป็นคนมีน้ำใจมันก็ไม่ดีแล้วนะครับ
คือเราเข้าแล้วใช่ไหมบางทีเปิดทิ้งเอาไว้
ผมเห็นบางคนเปิดทิ้งไว้เผื่อคนเขาไม่มีการ์ด

เพราะว่าไม่รู้ว่าใครนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับเป็นคนดีคนร้ายนะครับ